ใช่ไหมตัวตัวผู้ตัวเล็ก เหรอ?
หรอ

ได้ได้
เป็นไง อ๋อ

ครับ อืม เลี้ยงเป็ดไว้ นี่แต่ว่าเป็ดได้ทุ่นบ่อยตั้งแต่ เป็ดมันให้บ่อยครับผม
ครับเลยก็ ก็เลยป้องกันไว้
กันไว้อย่าให้สัตว์อื่นเข้ามา อ๋อ ครับ

ตัวเนี้ยอย่าเพิ่งเว้นครับเดี๋ยว นี่ครับ นั่นเราคนจะว่างได้แล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกี่รถถูกได้มันติดแข้งเลย ติดแข้ง

ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยครับเนี่ยตัวสั้นไม่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว จับเทียบ ตัวนั้น
บ้านวันนี้ อัน ตุ้ม ไอ้ อ่า
ไอ้อยู่ เหมือนจะฟังเลย กูวิ ออกมาตอนนั้น ไม่เปลือกว่าลึกไม่เล่นเรื่อง อืมมาก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
นี่กับยาวครับ อย่าป้าทอดมาเรื่อยอย่ายัดเลยวันนั้นเพื่อมันลื่น เป็นยังประมาณครับ ไอ้อันนี้นี่มันจุนตานะ
มันมันลอยไปทางใต้พี่มันมันมันไม่ได้
ต้อยนั่นนะ ไม่หลับเรื่องหาลึกมาเร็วเนี้ย ไม่ลึก วัวมันต้อยมาทางพันแล้ว ไม่ลึก ว่าอยู่โควิด ครับมันหามัน

ตัวนี้ กี่เม็ดได้กูวิทนั้น ไว้ดัง อันนั้นสี่ เม็ดได้นะ ได้ได้ตัวเยอะยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว ข้าวอะไรครับ ไม่ได้โง่เลยขนาดจับเลยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพบหนูที่โลกงอยู่ ห้าเมตรได้ มัน

ครับ ก็ ก็ลง ครับ มาเลย

จะได้ช่วยเร็ว ระว่างรอมูล เอาเลยลาวมึง นั่นนั่นเน่นทีเดี๋ยวตัวอย่างนี้นะ เนี่ยครับ ปีตะกนกับข้าวสองเจ็ดครับมาช่วยประสานมูลนิธิตอนนี้ปีตะกนมาถึงก่อนครับขอบคุณมากครับพี่ โควิดถึงงั้งที่เรา
นี่ ประมาณห้า
ได้ไหมกู เอา มี มี

เดี๋ยวจะเอาแล้วเป็นมาวัดเลยครับระว่างรอมูลนิธิ

ตอง เขาไปจับอีกแห้ง

ที่บ้านนะบ้านชาวบ้านนะ เข้าบ้าน

นี่นะ ครับแต่นี่มันดูทิศแล้วนี่ต่ำเกลือออกนะครับ นั่นนะตัดตัดอ้วนเนี่ย
เดียวนะ เออ ต่างคนก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว เล่นต่างคนต่างเล่น เอ้ย จับตึงโค ให้เจ้าหน้าที่
มาถึงเรา ไอ้ทุ่งไส้

เลาะเลาะให้เขา พาไป พาไปไหนนี่
อย ให้คืน ธรรมชาติให้
เขาเออ เขาก็
กลัวอย่าปล่อยบ้านเช่าแล้ววัวเพิ่งตายไปช่องอะ
พอเห็นเลยครับ น่าจะเนี่ยครับ

ไปเยอะมากมัน หลักต้นตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ก่อนนะ นี่หัวนั่นแหละหัวเก๋เก๋ใส่นั่นแหละ ตัว ที่กำลังใจตัว นี้กำลัง
ตัวผู้นี่กำลังวัดตัวผู้ครับ เอาใครมา

ไม่ว่าง มือไม่ว่างได้ จับจับจับปลาย
ได้ได้ได้ ครับเนี่ยครับกำลังวัดกับนี่กำลังวัดแบบสดๆเลยนะครับนะ เนี่ยก็ตู้เชียร์นะ ก็ตู้เชียร์นะเนี่ย ตัวนี้
กี่เม็ดนะครับ ส่งไม่ทบ ส่งไม่นก

ดิ เฮ้ย ไอ้บอกพ่อ ต้อง เม็ด ต้องเป็น ที่ เราหมด
ฮอกใช่ไหม ท็อกซิกครับ นี่ก็ไม่ท็อกซิก ตัวย่อยแล้ว ครับเอา
ยาวเลยเป็นเป็นลงตามมันแกฟุก ลง ตามเร็วเลย ดึงดึงเอาอะไรกูตุ้นนะ เออมันต้องแบบ นั้นแหละ จังยาวจังเลย จังยาวจังเลยครับ นี่ครับ เออเออ ก็ได้ เข้าแก่ เอาเนี่ยมันอย่าง เดียว โอ้อย่าดึงเลย ดึงแต่เสียอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวที่แม่ นกครับ ที่เม็ดหกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ สาวๆนี่กับเส้นแบบเนาะ

ต้องไปทอกกับเส้ไปทอกอย่าจะเจอนะ

แต่นี่ครับ
ที่ไม่ น่ามาจับตา
อืมมัน

ครับเพื่อเข้ามาให้โชคให้ลาภ
เดี๋ยวก็ โกย แกก็ ทำไม่ร้อย ดีอะ แล้วเขา จะนิ่ม ไม่เหมือนกัน เว้านะนิ่มมากนิ่มแบบนิ่มเลยไอ้พวกจะตักตักนี่แกปูออกอะนี่จะนิ่มมาก เปรียบไปแค่ไหนเออ อืมลองเปรียบได้แต่กู ด้วยนะ เป็นตีโท มันแต่ว่าเนียนอืม
สีทองเลยครับ นี่แหละที่สองล่าแล้ว เทียบเลยได้แค่นะ อ่าใหญ่กว่าแก้นครับสาวข้าวอ่อนได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบไป เห็นไหม ครับ
ครับ เนี่ยครับ แต่ว่าเหมือนสี ไม่เอาข้ามา

ก็กู อันนี้นี่นี่ก็ ก็ ครั้งนี้ครั้งนี้ก็ได้ ก็เคยเอา เออ เออครับนั่นแหละนั่นแหละ ที่ป่าช้อนก็ไม่

ครับ เอาไว้ข้าวกลาง อ่ามันอ่ามันเนี่ยกับเต่าข้าวอ่อนเนี่ยครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่รู้แล้ว โอ้ขาวข้าว

ครับครับ เลยเลยมาเลย กับสี่เมตรหกกับเก้า อืมใหญ่มากใหญ่มาก

ตัวคืนละสองตัว ตัวละ ครับ
สามกิโลครึ่งมันกินคืนละสองตัว

ไป ไปดูสวน

ไปดู โอ้เห็นแต่หลัง

เลย จ้ะ ครับ ตัวใหญ่ไหม
ครับ ใหญ่เยอะใหญ่มากเลย เท่าต้นมะพร้าวเลย ตำมือเลยนั่นเลย ไม่ใช่

ไม่ใช่จ้ะไอเนี้ยลูกเหมือนเหมือนเด็กๆเลย ตัว เนี้ยยังเด็ก จ้ะ โอ้ ครับ

ไว้ แล้วก็ จ้ะ

เออ น่าจะ ตก

ใช่

พอดี แน่นอน

แต่หัว เดียว มาดู

สวัสดีครับ

เป็นองค์กร อ่าอนุรักษ์มรดก
เดี๋ยวตรงนั้น อ๋ออ๋อโดยตรงเลย
ตัวนี้มัดเลี่ยน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ทำอะไรไม่ถูกก็ไปเจอกับตั้งหลวงน้องกันนี้แหละ

อีกยัง ยัง

ยังไม่มีอะไรกันนะ เออซึ่งลูก

พี่จับจับตรงกลางตัวไว้ได้ เอาจะวิเอาเอาเอา เอาเอา

ครับเอ่อช่วยช่วยจับกลางอย่าอย่ากระชากนะพี่เดี๋ยวหางขาดครับสาม

นะครับ งูไอ้จงอางเข้าเข้ามาติดตาข่าย

จะช่วยแก้ไขครับ เท่าที่ตรวจสอบเมื่อกี้นะครับ
งูตัวเล็กเนี่ยครับเป็นตัวผู้ครับ ส่วนตัวใหญ่นี้เป็นตัวเมีย ครับ
นะครับ เห็นได้ข่าวว่าติดมากี่วันแล้วครับ
เจ้าบ้านครับ ครับ แล้วเคยเห็นจงอางคู่เนี้ยครับ เช้าเมื่อเช้า
เคยเห็นกันหรือเปล่ามันเคยมาป้วนเปี้ยนหรือว่ามา
มาอยู่แถวนี้ไหมครับครับ แต่ว่าก็ไม่เคยเข้าบ้านหรือว่าเคยไปทำร้าย ใครใช่ไหมครับเคยเห็นบ้างเคยเห็นบ้าง ใช่ ใช่
ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่คน จงอางจะเข้าเอ่อ ไม่ไม่ไม่กัดงัวกัดงัวตายตัว
ชุกชุมมาตามบ้านนิดนึงนะครับเพราะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์มันนะครับ
ตัวเมียเขาจะปล่อยกลิ่นฟีฟีโรโมนนะครับ
ทำให้แบบตัว ไหลล่อให้ตัวผู้มาอย่างนี้ครับ อืม
คือปกติจงอางจะไม่อยู่กับคนเลย นะครับ แต่เดี๋ยวมัดเร็ว ผมก็มาใต้รูปไปด้วย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เออ
เจ้าบ้านรบกวนหน่อยครับ มีปลอกหมอนใบใหญ่ๆสักสองใบไหม
ไอ้ที่ยังไง นี่บ้านนี้เพิ่งมานั่นน่ะไม่ไม่กลัวได้ เอาได้เอาทุ่งไหมทุ่ง ส่วนพวกเลย เอาครับเอา เอากระทบ
สอบ สอบไปสอบไม่เนี่ยครับ เออชอบอะ

การก่อนเลยหนู พี่พี่พี่พี่
ประมาณนั้นเนี่ย ครับ มีใครสักคนช่วย
รู้เดี๋ยวอะไร อย่าไป สัญชาตญาณครับเขาป้องกันเขาหารู้ไหมว่าเรามาช่วยนะครับ ช่วยว่าแข่งกันไม่แข่งกันแต่ จับดีๆจับจับดีๆ เขาเดียวบอกพ่อเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเอาไปอย่าปล่อย อ่า
มีดคัตเตอร์นี่ช่วยได้เยอะนะครับนะ โอ้โหเก่งมากสุดยอดสุดยอด
ไม่ไม่ซีเรียสไม่มีซีเรียสนะครับโอเคครับต้องขอโทษใจตัวนี้เป็นตัวผู้
เอาใส่ถุงไหนไอ้ ตัวผู้ครับไม่มีแผลไม่มีแผลครับ นู่นนู่นเดี๋ยวชุ่ม ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวก็จับ โอเคครับ ไม่มีแผลครับ
ตัวผู้ครับ ที่ช่วยออกมาแล้วครับ ตัวที่หนึ่งใช่ไหมครับ ตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งครับ

ไม่ต้องกดแรงครับเบาๆอะประคองเฉย ข้างมันคือแต่ว่าตอนตอนปลายมันกัดไหน อันนี้มันตามกัน คนตรงนู้นเลยกัดไหน แล้วมันมันเบา
มีดคัตเตอร์นี้เขาเรียกเป็นมีดหมออะครับ
ไม่ครับเป็นมีคัตเตอร์ธรรมดาธรรมดาครับ ผมไม่ได้มีคาถาหรือว่าอะไรทั้ งสิ้น Yeah.

วิชาความรู้ก็คือว่ารู้จักมันแล้วก็ วิธีการป้องกันเรียนรู้มากกว่าครับ ครับ

นะเดี๋ยว ลงมาแล้ว ผมหอยที่บ้านนะ เดี๋ยวไปพอดูไปเลย วัฒนาเลยนะอยู่ตรงหัวเลย นี่เดี๋ยวอย่างนั้น
สัญญาตะไคร้อย่างเดียวนี่ไป ไม่นั่นหรอก ไม่หัวบะเลยมันนั่น นั่นหัว มันถึงหัวเลย เดียวนะเดียว หัวอยู่บน
ว่าอยู่ตรงนี้อะ ที่ที่แรกผม

อยากให้เด็กเข้ามาครับ ไม่เออยืนหยบเลยไม่เหมือนครั้งแรกเลยเนี่ย
เหนียวเล็กน้อยน้ำลายเหนียวน้ำลายเหนียวเล็กน้อย ของพี่โอตื่นเลย เพื่อนพี่โอมา พามาเที่ยวกัน
ตอนนี้ แต่ตรงนั้นก็เกี่ยวได้หลายอย่างนี้เนื้ออ้วนเนี่ย โอ้ลูกเก๋เร็วตรงนั้น วันนี้ เอาเลยเอาเลย โอนอยู่อย่างนั้นตัว เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กลับไปกลับไป อืมอืมอืม
หรือไม่รถอยู่เขแล้ว เบือดโป้ทีเดียวครับไป ครับไม่ปือไม่ปือกับข้าวอยู่เก น่าจะปลาอย่างเงี้ยไม่ปือนะนะ ไม่เคี้ยวหรอกครับ อืม เคี่ยวจะไม่

ลิ้นใช่ไหมครับ ลิ้นฮะ อ๋อลิน ได้ เดี๋ยวเอาตลับ

เน็ตผมอยู่ไหนนะ ไม่เข้าใจเลย อ่า เอาเดี๋ยว

เดี๋ยวใครช่วยดึงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
เยอะครับ ที่เม็ดที่เม็ดสามเหรอ เม็ดสาม อย่าไปโยกกันจับเลยหัว นี่ไงนี่

ตอนนั้นเนี่ย ต้องการ เอาหนักเลยช่วย รู้ไหมว่ามันอายุกี่ปีครับ ไม่
ทราบไหมครับ ถ้า งูจงอางเนี่ยเวลามันเอ่อคอกด้วยกัน ที่ เด็ดหมดแล้วของพี่
ถ้าเกิดมันกินดีอยู่ดีอย่างเงี้ย

แต่ถ้ามันกั้นก็จะจะช้าหน่อย อ๋อ

ตอนผิด ตอนผิด
เลยครับ โอ้

ถ้ามีบาดแผลนะครับ ต้องต้องรีบล้างแล้วก็รีบไปหาหมอนะครับ
แต่ถ้าไม่มีบาดแผลก็ล้างด้วยน้ำปกติก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ พิษมันจังหวะปลายหางสุดปลายหางเรา
คนไหนนี่เลย แบบนี้
ต้องเริ่มใหม่พี่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ วาง

เนี่ยพี่ ไล่ไล่ไปอย่างนี้ครับ
อย่าให้เชือกมันตึงเกิน ครับ ตะลังตะลัง
เนี่ยครับไล่ไล่ไล่มือผมไปเลยเนี่ยไล่ ตามเส้นเชือกไปเลย ครับ โอ้ โหนี่นี่
บุ้มลงไปจับ นี่ครับได้ได้ ได้ตึง ตึงตึง ครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหลายตรงนี้ไปหลายตรงนี้ไป

อ๋อเสร็จแล้วมาวัดด้วยตลับเม็ดใช่ไหมครับ ครับ

ไม่เป็นไรครับพี่พี่วัดตามเชือกครับเอาเชือกไล่จากสันหลังมันมาเลย